ทุกผู้ชมครับมาดูคุณยายท่านนี้หน่อยนะอยู่แถวบางบัวทองนนทบุรี
มีพนักงานส่งของเนี่ยไปส่งของในหมู่บ้าน แล้วเจอบ้านหลังหนึ่ง ค่ะ
คุณยายแกไปปีนเกาะรั้วเรียกขอความช่วยเหลืออยู่

เอ้าป้า ไหนหมาบ้านไหนกัด ฮะ แล้วแล้วป้าขึ้นไปทำไม

ป้าไปหาหมอเถอะอย่างเงี้เลือดออกเต็มเลย
เดี๋ยวผมตามรปภให้ไหมป้า นี่ฮะ

แต่เรียกตามพนักงานส่งของพลเมืองดีที่ไปช่วยแล้วกัน

คุณป้าเนี่ยถูกหมาที่บ้านกัด

ค้างอยู่ตรงนี้สองสามชั่วโมงนะฮะ
เพื่อขอความช่วยเหลือที่บ้านไม่มีใครอยู่เลยลูกสาวไปทำงาน
พนักงานส่งของก็ขับรถเข้ามาส่งของพอดี
แกก็เลยเนี่ยเรียกขอความช่วยเหลือ

คงจะอารามตกใจไม่รู้จะหนีไปหลบอยู่ตรงไหนไง
ปีนรั้วขึ้นมาแต่ปีนแล้วลงไม่ได้

จะลงไปด้านในก็กลัวหมาที่บ้านจะกัดอีก
จะปีนข้ามเข้ามาข้างนอกก็ไม่ไหว

ต้องเอาน้ำมาให้กินกันก่อนเลยนะฮะ

นี่มันอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม มันร้อน

มันชื่อหมี นี่หมีมันก็อยู่ตรงนี้
คุณป้าเลยบอกลงไม่ได้จริง

นี่พลเมืองดีที่ขับรถผ่านมาเป็นพนักงานส่งของนะฮะ

มีบาดแผลถูกกัดนะฮะตามแขนตามขานะครับทุกผู้ชมครับ
มันร้อนหมามันเลยหงุดหงิดเปล่า
นี่เห็นไหมโอ้ย

ผมผมไม่ผมไม่อยู่ไม่ได้ใช่ไหม
หลังจากนั้น
งานหนุ่มคนนี้เอาน้ำให้คุณป้าดื่มเรียบร้อย

แต่ไปบอกรอปภของหมู่บ้าน
ให้มาช่วยเหลือคุณป้าเรียบร้อย
นี่เห็นไหมฮะรอปภมาแล้ว
โอ้โหเจ้าหมีนี่เล่นซะไม่ให้ลงเลยอะ

คุณป้าบอกหมาของลูกสาว
พนักงานส่งพัสดุนะฮะที่ไปช่วยเหลือคุณป้านะครับ
ชื่อคุณวันลบนะฮะอายุสามสิบหกปี

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้

เห็นแขนคนยื่นออกมาบนกำแพง

เลยตัดสินใจจอดรถแล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็เห็นที่แขนซ้ายของคนที่โบกเนี่ยมีเลือดไหลด้วย

คือแผลหมากัดนี่เจ็บนะฮะ นี่วัน

หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับนี่เสร็จแล้วก็เป็นไปตามคลิปนั่นแหละนะเรียกรอปภมาช่วยเหลือนะฮะ

ก็เลยกระโดดขึ้นรั้วเลยเพื่อหนีหมา แล้วทีนี้จะอยู่กันยังไงต่อ นั่นน่ะสิคะ
เพราะปกติกลางวันลูกก็ต้องไปทำงาน
ก็จะอยู่กับเจ้าหมีแค่สองคน หนึ่งคนกับหนึ่งตัว หรือ หรือลูกๆก็ต้องเอาเจ้าหมีใส่กรงก่อนออกไปทำงาน
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปเยี่ยม อ่าไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ค่ะ
วันนี้นี่หมียังอยู่ที่เดิม สงสัยจะเป็นที่ประจำของมัน โอ้โหนี่ฮะแต่ก็ดูไม่ได้ท่าทางดุร้ายอะไรนะฮะ ค่ะ
ส่วนคุณป้านะครับคุณป้ามณีอายุเจ็ดสิบหกแล้วนะฮะความจริงเจ็ดสิบหกแล้วนะครับ ออกมาคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเจ้าหมีเนี่ยโอ้ยไม่กัดแล้วอ่านี่เห็นไหม เมื่อวานจะไปเปิดก๊อกน้ำล้างมืออยู่ๆมันวิ่งเข้ามากัด
แต่วันนี้มันไม่กัดแล้วญาติดีกันแล้ว อยู่ด้วยกันได้เห็นไหมนี่ยืนคู่กันเลย
ค่ะ Да.
บอกไม่ได้ทำอะไรบอกว่านั่งอยู่นี่จะไปล้างมือที่หลังบ้านนี่ก๊อกน้ำ

เหรอ ไม่อารมณ์เสียอะไรเนี่ย

นี่ไงมันก่อนกลับนี้ อ่า

แต่ก็วันหน้าก็ระวังเอานะฮะคุณป้า
จังหวะเผื่อช่วงไหนหมีมันหงุดงกหงุดหงิดขึ้นมา

หรืออากาศร้อนหงุดหงิดหรืออะไรเนอะ